เคยไปนั่งรอรถกันไหมกับสารารอรถ
แต่สารารอรถที่นี่ถามคำหนึ่ง
คุณผู้ชมถ้าใจไม่ถึงแล้วก็ไม่กล้าไปรอรถนะครับ

ไปดูกันเดี๋ยวให้ดูรอบก่อน

ถนนถนนลักษณะแบบนี้

อุ้ย แล้วมีสาราน้อยอีกทีหนึ่งในสารา

เพราะมีตายายมานั่งรอรถเป็นเพื่อนด้วย
โอ้โห รอคนเดียวก็ได้ตากับยายไปก่อน
ในนั้นมีสารตายายจริง

ถูกแล้วมีคนมากราบไหว้จริง
น้ำแดงเพียบเลย ดูสิแต่ถ้าเป็นไปได้ ค่ะ
ขอแบบหวานน้อยให้ตายายหน่อยนะ

ตากับยายบอกขอเปลี่ยนเป็นกาแฟบ้างก็
จุดนี้คืออะไรครับตามกันไปสองสาวคุณผู้ชม
ที่นี่คือบริเวณแยกขนำไร่
เป็นแบบว่าเป็นไร่ที่อยู่ตรงนี้แล้วมันเหมือนกับมีขนำน้อย
ตรงนี้ ถูกต้อง คือเป็นเหมือนกระท่อมอะ
อยู่แถวถนนสายสามสามเจ็ดหกอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
คือตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็จะไม่ได้คิดอะไรมากหรอก
แต่ถ้ามีคนเขาแบบมาบอกนักข่าวบอกคุณนักข่าวมาดูหน่อย
มันแปลกเพราะสารารอรถตรงนี้มันมีสารตายายอยู่
ตอนแรกแรกเริ่มเดิมทีมันเหมือนเป็นเพลิงเล็กครับ
เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังมันเป็นแค่เพลิงเล็กเท่านั้น
ที่เอาไว้รอรถที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน
หรือว่าออกจากหมู่บ้านเข้าไปในตัวเมือง
แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเพลิงเก่าบังแดดก็บังไม่ค่อยจะได้
วันไหนฝนตกเผลอไปนั่งในนั้นยังเปียกเลย
ทางอบตเขาก็ใจดีนะเอาจริง
เขามาปรับปรุงพื้นที่ มาแก้ไขให้ให้มันดีขึ้น
แต่ด้วยความที่ว่ามีความเชื่อไงสารตายายมาก่อน
ถามว่าอะไรเกิดก่อนกัน สาร สารหรือว่าสารารอรถ

แล้วเราไปตั้งสาราตรงศาลพอดีเหรอ
ใช่ไงก็เลยต้องเก็บเก็บสารตายายเอาไว้

ทีนี้ล่ะครับตอนรอกลางวันเนี่ยมันยังมีเพื่อน

ค่ะแต่ถามคำ กลางคืน ใครจะมารอ ว่า อืม
คุณกลัวเปียกฝนหรือเปล่า
คือกลัวสารตายายจะเปียกเปียกฝน
ก็กลัวเราเปียกเราก็ขอตากับยายหลบฝน

บ้าเหรอ ฐานมีอยู่นิดเดียว
แต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมครับดูแล้วเนี่ย

มันจะมีเรื่องของแบบว่าเจอกับสิ่งแปลกประหลาด
เอาง่ายเคยเห็นตายายจริงหรือเปล่า

ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าก็ยังไม่เคยเจอนะ

แต่ถ้าใครอยู่แถวนั้นแล้วเคยเจอเรื่องราว
ที่แบบว่าน่าสนใจชวนขนหัวลุก

เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแถวนั้นมันมีตำนานอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ

ว่ามีสารตายายอยู่ในสารารอรถ

คำถามคือเราจะไปกล้ารอรถไหม
เขาว่าคนในพื้นที่น่าจะคุ้นเคย

ในพื้นที่อาจจะไม่ได้หวาดกลัวอะไรก็ได้
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลว่ากันไปนะคะ